ชี้แจงทุกประเด็นเหตุการณ์ระทึก

ผู้โดยสารขาดอากาศหายใจ

ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา